อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ได้รับความสนใจมากในตอนนี้

เข้าไปเกี่ยวไปส่องเขาเฉย

ดูแล้วเขาสวยกว่าเราเยอะเนอะ
ผ่านการเกณฑ์นะแต่ว่าคือผม
แต่บรรยากาศที่ผมจะนำไปดู
สีสันเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยนะครับ
ที่แรกที่จังหวัดพิศนุโลกครับไปดูชมหน้าของต้องบอกว่าหนุ่มสวยครับ
ที่ตบเท้าเข้าไปเกณฑ์ทหารในปีนี้นะครับโอ้โหที่อำเภอวัดโบสถ์ครับจังหวัดพิศนุโลก
บรรยากาศก็ฮือฮาเลยทีเดียวนะครับโอ้โหแต่ละคนนะครับที่มาเนี่ย
แน่นอนเหล่าบรรดาชายหนุ่มเข้ามากันอยู่แล้วแต่เหล่าบรรดาสาวประเภทสองก็มาด้วยเหมือนกันนะครับ
มาตามหน้าที่มาตามกฎหมาย อย่างเช่น คนหนึ่งที่มาในชุดนักศึกษา ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังน้องเขาชื่อว่าน้องตัวนะครับ
เป็นนักศึกษาปีที่สองคนนี้นี่แหละครับแต่งกายมาในชุดนักศึกษาเลยนะ
ผิวพันธ์งดงามไม่แพ้หญิงแท้เลยเขาว่าอย่างนั้น
คุณเทียบกับผู้หญิงเนี่ยสวยนะ
มารอบนี้ยังไม่ได้มาทำการคัดเลือกนะครับเพราะว่ามายื่นขอผ่อนผันเป็นครั้งที่
ยังติดภารกิจส่วนคนนี้โอ้โหเรียกเสียงฮือฮาได้เหมือนกัน
น้องนัทพงศ์มิ่งสมรเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะครับ
ก็มาขอผ่อนผันเหมือนกันแต่แหมพอดูจากรูปร่างหน้าตาแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราก็สงสัยเอ๊ะเอาจริงนะน้อง
น้องควรจะไปคัดเลือกให้เรียบร้อยไปเลยอย่างน้องเนี่ยเรียบร้อย
เดี๋ยวเขาจัดการให้ว่าจะอยู่ในประเภทไหน
น้องเขาบอกว่ายังดีกว่าพี่ขอผ่อนผันก่อน
แต่ว่าทำไมถึงยังต้องขอผ่อนผันเอาไปถามไปขอฟังคำตอบหน่อยครับ
ชัดไหม ยังไม่ได้ทำหน้าอกเลยยังไม่มั่นใจ ยังไม่มั่น
ยังไม่มั่นใจก็ว่ากันไป

ยังไงก็ไม่ต้องไปเกณฑหารไม่ต้องไปเป็นทหาร
แต่ก็สวยนะคุณนะมาแบบเต็มเลยทุกคนเลยอะ ค่ะโอ้ยนะคะ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งที่นะครับจังหวัดศรีสะเกดกันบ้าง
ที่หอประชุมที่บ้านคุณนิวนาวนะครับ
ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดก็
ทหารกองเกินมาสมัครเข้ารับราชการกองประจำการแล้วจำนวนสิบคน

คือเป็นจุดที่เขาเรียกว่าทหารกองเกิน
สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ
คือมาสมัครสิบคนแต่ต้องจับใบดำใบแดงสิบเอ็ดคน
ก็เหลือใบเดียวเองสิ
แต่อาจจะมีการสมัครเพิ่มเดี๋ยวก็ว่ากันไป
แต่ที่น่าสนใจก็คือนี่

โอ้โหน้องบีมน้องเบน
และอีกคนนึงเขาบอกว่าไม่ประสงค์ออกนาม

ก็มาทำการคัดเลือกด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าก็เรียบร้อยนะก็คือ

เพราะว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดนะครับ

แม้ว่าจะไม่ได้รับใช้ชาติในฐานะทหาร
ก็ยังสามารถทำดีเพื่อชาติได้ในรูปแบบอื่น

บางคนเกิดมาก็เลือกไม่ได้นะ
แต่ว่าเลือกทำสิ่งที่ดีได้นะคะ

จะสวยจะหล่อไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่จิตใจ

เขาก็มีบรรยากาศที่แบบแตกต่างกันออกไป
ก็มีสีสันเกิดขึ้นมากมาย

จริงที่เรานำเสนอเนี่ยเราอยากให้เห็นความน่ารักสดใสด้วย

โอ้โหที่จังหวัดกะบี่หรือยังไง

โอ้โหเขาบอกว่าฮือฮานะโอ้โหสวยงามมาก

โหดูสิครับ

เดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่ญาติคนที่มาเกณฑ์ทหาร

พี่คะหนูมาคัดเลือกค่ะ

สวยขนาดนี้ต้องมีตำแหน่งมีการันตีนะ

สวยมากคุณมองเผินใหม่ดาวิกา
แล้วดูสิครับเขาเอาไฟไปด้วยเหรอครับ

คือสวยมากอะสวยแบบผู้หญิงอย่างเรางงว่าเออ

คือจริงแล้วมันมีอีกหลายคนนะที่สวยมาก

โอ้ มันเป็นสีสันแบบนี้ในทุกปีนะ

คุณอยู่ในประเภทที่อะไรนะไม่ตรงกับสภาพเพศอะ เพศสภาพ

เป็นบุคคลวิกลจริต

อ้าวยังไงก็เอามาฝากกัน

สีสันความสวยงามของหนุ่มสวยเขานะคะ